เอ้าจากอูดมางูหน่อยอันนี้ก็ไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้นเหมือนกัน
ค่ะ เจองูบนรถเมย์ฮะผู้โดยสารนี่แบบโอ้โหงงเลยไม่รู้จะทำยังไง
งูมันก็คงไม่รู้มันจะทำยังไงเหมือนกัน ค่ะ
จะจะให้ทำยังไงทีแรกอยู่ตรงทีวีก่อนนะ ค่ะ
แล้วมันค่อยโหนบามาเรื่อย เขาขออาศัยรถเมย์
กระเป๋ารถเมย์ไม่กล้าเก็บเงิน โอ้โหดูสิเห็นไหมแม่
ไม่รู้จะลงป้ายไหนด้วย ทุกผู้ชมครับผู้โดยสารถ่ายคลิปเอาไว้ได้
แต่ผู้โดยสารก็ต้องนั่งร่วมกับงูไปเรื่อยเนาะ ก็นี่ฮะ พร้อมๆกับการภาวนา
ค่ะ ไม่ให้มันตกลงมาเนี่ย โอ้โหงูเหลือมนะงูเหลือม แต่กัดก็เจ็บนะ
นี่ทีแรกอยู่ตรงนี้ก่อนขดอยู่แถวตรงทีวีอะนี่เห็นไหมฮะ
แล้วมันก็ค่อยเลื้อยมาเรื่อย บางทีก็หัวห้อยลงมาหน่อย
โชว์ตัวนี่เห็นไหม เหมือนกับรู้ว่าคนจะถ่ายคลิปไปลงติ๊กต๊อก
ทุกผู้ชมครับนี่ฮะ คือกระเป๋ารถเองก็ไม่กล้าเดินมาเก็บเงินผู้โดยสารนะฮะ
ผู้โดยสารจะลงก็ต้องระวังนะฮะช่วงนั้น
กลัวมันจะแบบเลื้อยหรือว่าพุ่งมาหานี่เห็นไหมฮะอ่า
รถเมษายห้าศูนย์หนึ่งนะครับ เส้นทางมีนบุรีหัวลำโพง
เอาไหนก็ไหนบอกทะเบียนรถไปด้วยเลยเขาตรวจสอบมาให้เรียบร้อยแล้ว
ทะเบียนรถก็คือหนึ่งหนึ่งนะฮะขีดแปดหกหนึ่งเจ็ดอ่านี่ คนถ่ายคลิปเขาก็ลงรายละเอียดเอาไว้นะครับ
ทุกผู้ชมครับ เราไปคุยกับกระเป๋ารถเมคันนี้นะครับ
บอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่างูเนี่ยขึ้นมาอยู่บนรถตอนไหน
เพราะว่าตอนที่คนขับล้างรถก่อนจะออกรถเนี่ยไม่เห็นงูนะฮะ
จนขับไปถึงหัวลำโพงนะครับเส้นทางมินบุรีหัวลำโพงอะไปถึงหัวลำโพงอะ
ผู้โดยสารบอกเห็นงูเหลือมมันเลื้อยอยู่บนเพดานรถ ก็เลยมาดูกันก็ตกใจกันหมด
ไม่รู้จะทำยังไงตอนนั้นมีผู้โดยสารอยู่สักสิบคนได้
สุดท้ายงูมันก็กลับมาจนถึงอู่มีนบุรี ไปถึงหัวลำโพงมันก็ไม่ได้ลงนะ
หรือมันขึ้นมาตอนไหนมันก็ไม่บอกมาถึงอู่มินบุรีก็เลยช่วยกันจับมันลงจากรถ
แล้วก็ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ คาดว่ามันคงอยู่แถวป่าแถวนี้แหละ
แถวอู่มีนบุรีอะต้นสายอะเพราะว่าคันอื่นก็เคยเจอ

ตอนนั้นมีประมาณไม่ถึงสิบคน ไป ปล่อยเลื้อยไปเลื้อยมาอยู่ จนถึงไหนครับ

ก็บอกคนขับบอกว่าไปให้เอาช่างเอาช่างเอาลง
ครับ คนขับรถก็เข้าไปข้างในเอาเงิน
คือไปเอาออกที่อู่เลยใช่ค่ะอ่า
ก็ได้นั่งรถเที่ยวชมวิวเมืองหลวง

มันคงยังไม่อยากไปนั่งรถไฟเที่ยวต่อ
เอาแค่รถเมย์พอหยุดแค่ตรงนี้ก่อนอ่าถ้าเราเจอเราทำยังไง
ค่ะก็แหมยอมใจผู้โดยสารและคนขับและกระเป๋ารถเมย์

คนขับก็ขับไปก็คงเสียวไปงูอยู่ข้างบน